ไทยรัฐทีวีครับก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์พิเศษในศูนย์ฝึกของทีมไก่เดือยทอง ซึ่งมีมาริซิโอ โปเชตติโนกุนซือไก่เดือยทองนะครับก็มีโอกาสให้สัมภาษณ์บอกว่าเกมที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันอาทิตย์นี้เป็นงานที่ยากเพราะว่าแมนยูได้ชนะมา ห้า เกมติดต่อกัน แต่ว่าจะสู้เต็มที่ส่วนข้อซักถาม
กี่ยวกับเรื่องของปรัชญาในการทำทีมกุญซือชาวอาเจนไตน์ก็บอกว่าทำฟุตบอลให้มีความสุข

สนามก็จะออกมาดีอย่างแน่นอน

บอกว่ายังมองเร็วเกินไปที่จะพูดถึงการลุ้นแชมป์ในเวลานี้
แล้วก็ต้องวัดกันที่สิบเกมสุดท้ายมากกว่า
ส่วนฤดูการนี้ตัวเขาตั้งเป้าพาทีมติดท็อปโฟร์ครับ
ขณะที่เดเล่อาลี่นารุกตัวเก่งก็พูดถึงนะครับ

และก็หวังว่าทีมจะเก็บสามแต้มเพื่อลดช่องว่างจากลิเวอร์พูลได้ครับ
โปรแกรมสัปดาห์นี้คู่ที่น่าสนใจพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ
แล้วก็สี่ทุ่มไบรตันเจอกับลิเวอร์พูล
ส่วนสี่ทุ่มนะครับอีกหนึ่งคู่เลยนะครับ
แล้วก็เที่ยงคืนครึ่งเชลซีเจอกับนิวคาเซิลวันอาทิตย์ครับ
วันจันทร์ครับ Monday Night ตีสามแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับวูฟแฮมตันครับ
เรื่องการย้ายทีมกันหน่อยช่วงนี้ตลาดซื้อขายเปิดนะครับ
เชฟฟาเบกัสมิดฟิลทีมชาติสเปนเปิดตัวกับโมนาโก
ทีมดังในหลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ
โดยเซ็นสัญญากันสามปีครึ่งหลังย้ายจากเชลซี
เนื่องจากไม่มีตำแหน่งตัวจริงในยุคของมาริซิโอซารี่ครับ
ฟาเบกัสจะสวมเสื้อหมายเลขสี่สิบสี่และกลับมาร่วมงานกับเทอรี่อองรี
อดีตนักเตะรุ่นพี่ที่เคยร่วมงานกันในทีมอาเซดอล
ซึ่งตอนนี้เป็นกุญสือของโมนาโกครับ